เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เนินเขาเทวดาครับเป็นเนินเขาแห่งหนึ่ง
ใกล้ๆก็จะมีพวกสวนผลไม้อยู่ที่นครศรีธรรมราช ค่ะ
สองพี่น้องไปเก็บมังคุดมาครับเต็มกระบุงสองฝั่งซ้ายขวานะฮะ
มีคานหาบวางไว้บนมอเตอร์ไซค์ปรากฏว่าระหว่างทางกลับเนี่ย

คนพี่เนี่ยตายคาที่ฮะส่วนคนน้องเนี่ยเจ็บสาหัสนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ตรงนี้เป็นทางขึ้นเขาเขาเรียกกันว่าเนินเขาเทวดาครับ
อยู่ที่อำเภอลานสกานครศรีธรรมราช

คนตายคือนายมานพอายุสี่สิบเก้าเป็นพี่ชาย
คนเจ็บคือนายมาโนธอายุสี่สิบสี่น้องชายนะครับ
คนน้องเนี่ยบาดเจ็บนำตัวส่งโรงพยาบาล
บาดแผลที่พบที่ร่างของนายมานพ
ที่ถูกยิงจนสิ้นใจตายตรงนี้เนี่ยนะฮะ
พบว่ามีบาดแผลโดนยิงด้วยปืน สิบเอ็ด มม.

กระสุนฝังในไหล่ขวาหนึ่งนัด

และใกล้กันกับร่างผู้ตาย

มอเตอร์ไซค์เนี่ยที่เบาะมีหยดเลือดติดอยู่ด้วยนะครับ
แล้วก็จะมีคานหามเนี่ยวางเอาไว้ที่เบาะแบบนี้
และเห็นไหมฮะตะกร้าซ้ายขวา
มีมังคุดเก็บมาเต็มตะกร้าครับ
ส่วนน้องชายนะครับนายมาโนธ

เข้าที่หัวเข่าขวาสองนัดข้อศอกขวาหนึ่งนัด
นำตัวส่งโรงพยาบาลลานสกาแล้ว
ตอนแรกเนี่ยยังไม่มีใครรู้ว่าปมเหตุคืออะไร

เขาไปขโมยผลไม้แล้วโดนยิงหรือเปล่า ค่ะ
ก็บอกว่าทะเลาะกันกับคู่อาริ
เรื่องที่ว่าทำถนนขึ้นเขาแล้ว
ตัวผู้ตายไม่ยอมลงขันกับชาวบ้าน
แต่ก็ไปแอบใช้ถนนเขาอยู่บ่อยก็เลยมีคนหมั่นไส้
สุดท้ายครับปมเหตุที่แท้จริง
ไม่ได้เรื่องที่เขาคาดการณ์กันเลยฮะ
แต่มันเป็นการทะเลาะกันเรื่องแบ่งเขตที่ดิน
และคนก่อเหตุคือนายสัญญาหรือนายอีทอายุสี่สิบแปดปี
ตำรวจออกหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และความผิดตามพรบอาวุธปืนครับ

นะฮะหลังก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์เป็นแบบมอเตอร์ไซค์วิบากครับ
มิ้นคุณผู้ชมหนีขึ้นไปบนเนินเขาเทวดา

ตอนนี้ยืนยันว่าเป็นเรื่องการแบ่งเขตที่ดินนะครับ
พี่เคี่ยววิมลวันนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุครับ
ก็จะเห็นว่ามีต้นไม้ ต้นมังคุดอะไรต่างๆ ก็ปลูกเอาไว้เต็มไปหมด
จุดนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยมาตรวจสอบแล้วนะครับ
ต้องเร่งเปิดทางให้ชาวสวนเขาขึ้นไปทำไร่มันก็จะมีผลไม้ที่เขาปลูกเอาไว้เยอะ
ชื่อว่าลุงนิพนธ์บอกว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงครับ
ได้ยินเสียงปืนดังหลายนัดก็ไม่คิดว่าจะมีคนโดนยิงตายนะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาจะยิงปืนจุดประทัดส่งสัญญาณกันอยู่แล้ว
ที่เกิดขึ้นเนี่ย ตัวเองก็ยังยอมรับว่ายังช็อกและตกใจ แล้วก็ติดต่อนายอีทไม่ได้อีกเลย นี่คือลุงนิพนธ์เป็นชาวสวนนะฮะ อีกหนึ่งคนที่พี่เขี้ยวได้ไปคุยคือ คุณยายผวน ยายผวนเนี่ยเป็น
แม่ผู้ตายแล้วก็เป็นแม่คนเจ็บ เพราะว่าเขาเป็นสองคนพี่ ค่ะ
น้องกันใช่ไหมครับตายหนึ่งเจ็บหนึ่ง ยายผวนบอกว่ามีลูกหกคนลูกผู้
ชายคนโตโดนยิงตายผู้ตายเนี่ยเป็นลูกคนที่สี่แล้วก็มาโดนยิง
อีกแล้วก็ตาย ส่วนคนเจ็บเนี่ยเป็นลูกเล็กคนสุดท้องเลยย้อน
กลับไปประมาณสักสิบหกปีที่แล้วปีห้าศูนย์ ตอนนั้นลูกชายคนโตของยาย
ผวนชื่อว่านายนันฮะโดนยิงตายปมเหตุคือขัดแย้งกับญาติของ
อีทในอีทนี่ก็คือผู้ต้องหาที่ตำรวจออกหมายจับล่าสุดเนี่ยนะ
ฮะที่ก่อเหตุเนี่ยตอนนั้นลูกชายคนโตทะเลาะกับญาติในอีทที่
วางยาเบื่อหมาเฝ้าสวน ไม่คิดเลยว่าผ่านมา สิบหก ปี ลูกชายมา
โดนยิงตายเหมือนกันแล้วก็ไปผัวพันเกี่ยวข้องกับคนชื่อ
อีทอีกแล้ว ลูกคนโตเนี่ยทะเลาะกับญาติอีทแต่ ลูกคนที่สี่ที่
โดนยิงตายล่าสุดเนี่ย โดนอีทเป็นคนยิง แม่เขาก็เสียใจนะ
ปมปัญหามันมาจากเรื่องที่ดินบนยอดเขาเทวดานั่นแหละครับ
ทำไร่มังคุดที่ดินของอีทเนี่ยอยู่ติดกันใช้ทางน้ำเป็นเส้น
แบ่ง เมื่อก่อนเขาตกลงกันครับว่าการแบ่งเส้นทางที่ดินต่าง
เอาเอาเขตลำทาเนี่ยเป็นตัวแบ่ง ทีนี้พอ ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยทาง
น้ำมันเปลี่ยนนะครับมิ้นคุณผู้ชม ทำให้ทะเลาะกันเรื่องเขต ค่ะ
แดนมันก็อาจจะมีคนที่ได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นแล้วก็เสีย
ประโยชน์เพิ่มขึ้นก็มีฮะมีได้ก็มีเสีย แล้วก็ทะเลาะกันเรื่อย ค่ะ
มาครับ โดยผู้ตายไม่ค่อยได้ขึ้นไปที่สวนจะให้น้องชายเนี่ยซึ่ง
โดนยิงจนบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเป็นคนไปเฝ้าสวนแทนที่
วันที่เกิดเรื่องเนี่ยลูกสะพ้ายชื่อว่าพี่เพลโทรมาบอก
ว่าแม่ ลูกลูกแม่โดนยิงตายที่ตีนเขานะแม่ก็ร้องไห้อยู่
ที่บ้านอยากจะไปดูนะอยากจะไปเห็นหน้าลูกครั้งสุดท้ายแต่
แม่ไม่มีแรงไปเลยแม่บอกว่าลูกเนี่ยเป็นคนตั้งใจทำมาหากินและ
ทำไมต้องมาโดนยิงตายแบบนี้ด้วย ทีนี้จากการพูดคุยกับน้อง
ชายผู้ตายครับนายมาโนธเล่าให้ฟังบอกว่ากำลังขี่รถจะกลับ
บ้านก็เก็บมังคุดมาเต็มตะกร้าเต็มกระบุงแล้วเนี่ยนะฮะมาถึงจุด
เกิดเหตุเนี่ยเจอในอีท อีทมายืนขวางทางยืนจังก้าขวางทางเลย
บอกให้จอดฮะทันทีที่พี่ผมจอดรถอีทก็ถามว่ามึงจะไปไหนกู
ไม่ให้ผ่าน พี่ผมก็เลยพูดว่ามึงจะเอาอะไรกับกูอีกจังหวะนั้น
อีทก็เลยชักปืนออกมาแล้วกระหน่ำยิงเลยครับไม่ได้พูดไม่ได้
ตอบอะไรนะฮะ โดยที่พี่ผมและตัวผมยังไม่ได้ตอบโต้อะไรเลย
ส่วนตัวมองว่ามันเกินกว่าเหตุและให้อภัยไม่ได้ครับ
ลูกบ้ากับคุณนู้นก็ทุกยิงกันไง อ๋อชื่ออะไรนะคนลูกคนโต เชื่อนั่นไปยิงไง มาก็ลูกบ้า มันมาท้ามัน ของใคร อืมแล้วใครเป็นคนวางเหยื่อเหยื่อหมา ไอ้คนแก่อันนี้คนแก่ทุกไอ้คนแก่ยิงอันนี้โผมัน ถึงลูกกันยิง อืม อ๋อแสดงว่ามีปัญหากันมาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้ว มันไม่ขึ้นเวียน
มันแต่ว่ามันเมื่อไปขึ้นไม่ตาย มันไม่ขึ้นไปมัน ปกติไม่
ขึ้นเลยไม่ขึ้น ปกติไม่ขึ้นเลยแต่เมื่อวานนี้ขึ้นไปตายฮะ
แม่บอกแบบนี้ก็ไม่คิดว่าพอขึ้นไปรอบนี้จะโดนยิงตาย
นะฮะ ศพของนายมานพลูกคนที่สี่ของคุณแม่ผวนเนี่ยถูกนำ
ประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน จัดพิธีสวดพระอภิธรรมศพ
สามวันฮะแล้วก็จะมีพิธีเผาที่วัดปธรรมาราม เมียผู้ตายครับ
พี่เพน เล่าทั้งน้ำตาบอกโอ้ไม่อยากเชื่อเลยว่า คือผัวจะมา
ด่วนจากไปแบบนี้ก็เพิ่งขึ้นเขาไปเที่ยงเมื่อวานแล้วก็ลง
มาบ่ายสามแล้วก็มีปากเสียงเรื่องเขตที่ดินกับอีทและสี่โมง
เย็นเนี่ย พี่มานพเขาก็ขึ้นเขาไปอีกครั้งหนึ่ง ไม่คิดเลยว่า
หลังจากนั้น ไม่ได้กลับลงมาอีกเลย พี่มานพเนี่ยไม่ขึ้นเขา
มากว่า ห้า ปีแล้ว แล้วจู่ๆบอกว่าอยากจะไปเยี่ยมน้องอะน้องมา
โนธแล้วก็ไปดูสวนด้วย ไม่คิดเลยว่านั่นจะเป็นครั้งสุดท้าย

ไปแป๊บเดียวไม่ได้กลับมาแล้วน้องอินเลมั้งนะ

เดินทางต่อไปที่บ้านของนายอีทนะครับ
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามกิโลเมตร
เจอครอบครัวในอีทแต่ว่าไม่เจอตัวในอีทครับ
จากการสอบถามเนี่ยเห็นบอกว่า
อีทบอกจะไปหาลูกสาวที่กรุงเทพเมื่อ สี่ห้าถึงวัน สี่ห้า วันก่อน แล้วก็ไม่มี
ใครติดต่อได้อีกเลย พี่ของอีทชื่อว่าพี่เอื้อยพี่เอื้อยเป็นพี่
สาวนะฮะบอกว่าตอนนี้เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งว่าน้องจะไปยิง
เพราะเรื่องเขตที่ดินจริงมันขัดแย้งกันมานานหลายปีมากแล้ว
นะแล้วเท่าที่รู้เนี่ยฝั่งคนเจ็บคนตายสองพี่น้องนั้นเนี่ยเขา
ก็มีศัตรูหลายคนไม่ได้มีเรื่องกับอีทน้องพี่เพียงคนเดียวถ้า
หากฝั่งนู้นเนี่ยไม่มาหาเรื่องก่อนก็เชื่อว่าอีทจะไม่ไปทำร้าย
หรอกและยืนยันเลยพี่เอื้อยยืนยันว่าน้องอีทน้องชายของพี่
เป็นคนดีตั้งใจทำกินเป็นที่รักของชาวบ้านไม่อย่างนั้นเนี่ย
เขาไม่ได้รับเลือกเป็นอบตสามสมัยหรอกนะสุดท้ายต้องลาออกมา
ไม่เป็นแล้วออกมาทำสวน ตอนนี้ก็เศร้ามากเลย เพราะว่า พ่อ กับ
เมียของน้องอีทเขาเนี่ยก็เพิ่งจะมาด่วนจากไปนี่ยังไม่ถึงร้อย
วันเลยนะที่เขาจากไปเนี่ยส่วนแม่อายุเจ็ดสิบห้าก็ไม่ค่อยแข็ง
แรงแล้ว ช่วงสายที่ผ่านมาครับประมาณเก้าโมงตำรวจเนี่ยมาถามหา

พี่เอื้อยก็เลยบอกว่าเพิ่งรู้ว่าเขามีเหตุการณ์ยิงกันเกิดขึ้น

ก่อนหน้านั้นเนี่ยพี่อีทแกไม่อยู่บ้านกี่วันแล้วครับ
เสียวันได้น้องพอมันบอกมันไปนู่ไปกรุงเทพไปเคลูคนตาย
ไม่ได้มีปัญหากันนานหลายปีเลยนี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
ไม่ได้เท้าไม่คือมันใช่แต่คนที่เจ็บ เข้ากับหลักลวง

ปมเหตุที่แท้จริงมาจากเรื่องการแบ่งเขตที่ดิน
อย่างที่เล่าไปนะฮะจากสมัยอดีตใช้ลำทานเส้นทางน้ำเนี่ย

ทางน้ำเปลี่ยนที่ดินเปลี่ยนก็เลยทะเลาะกัน
ตำรวจอยู่ระหว่างการตามตัวในอีทมาดำเนินการตามกฎหมาย
โดยจะไม่รอการมอบตัวนะฮะ
ดังนั้นเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ